ร็จแล้ว พวกเขาเอาชนะทีมน้ำเงินไม่ได้และเข้าสู่รอบคัดคนออก เย้

รอบทำไก่โปรตุเกสยางกงหรูรักษามาตรฐานได้ดี

จิวตันไปขายหนานล้มเหลวอย่างต่อเนื่อง

ยังห่างจากคำว่าแกงกะหรี่ไก่นิดนึง
ทั้งคู่ไปจากครัวสตาร์เชฟ
วันนี้สตาร์เชฟต้องพบกับการแข่งขันสุดโหด

และมีนานะดาราสาวสวยจากเกาหลีเป็นตัวช่วย

เธอจะผ่านบททดสอบของสตาร์เชฟหรือไม่
โอ้

ที่ยอดเยี่ยม ไม่เพียงแค่ปรุงอาหารที่อร่อย

จากการแข่งขันทุกสัปดาห์ที่ผ่านมา
พวกคุณสามารถยืนอยู่ที่นี่ได้
นั่นหมายความว่าทุกคนคือผู้นำ
ตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงตอนนี้พัฒนาขึ้นมากจริง ๆ
ฉันคิดว่าเรามีความแข็งแกร่งในตัวเอง
วันนี้จะเชิญตัวแทนคนที่สามของเรานะครับ
เธอเป็นสาวสวยอันดับหนึ่งของโลกจากเกาหลี

เราขอเชิญดาราตัวแทนเธอก็คือ

ตอนที่ดารารับเชิญปรากฏตัวอยู่ข้างหน้าพวกเรา
ผมนี่ตะลึงค้างไปเลยที่แท้เป็นสาวน้อยคนนี้นี่เอง
ผมเป็นแฟนคลับเธอ ผมชอบ

นานะ อิมจินอา นักร้องชาวเกาหลี
ปี สองพันสิบสี่ ถูกจัดอันดับเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก
นานะ ความฝันในการทำอาหารของคุณคืออะไรครับ

ให้สามีและลูกๆของฉัน

นานะ เดี๋ยวคุณต้องเริ่มแข่งแล้ว
มีอะไรอยากจะพูดกับทุกคนหน่อยไหม
เอ่อ ถึงตัวฉันจะเพิ่งมารายการนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
และฉันถึงจะมีหลายจุดที่ไม่ดีพอ
คอยดูแลและให้ความร่วมมือ
ให้ความช่วยเหลือกับฉันด้วยค่ะ

จางเลี่ยงมึนไปเลยอะแค่ได้ยินก็มึนตึ๊บเลยใช่ไหมะ

วันนี้หัวข้อการแข่งขันที่ต้องเผชิญก็คือ
ทะเล จ้า ขายของจ้าทุกคนพร้อมกันหรือยังจ้า พร้อมกันหรือยัง โอ้โห ว้าว เออเออเออเออ เออ เออ อ้าว เออเคย
จ่ายตลาดหรือเปล่า เคยครับ
อยากทำอาหารที่ดีต้องมาที่ตลาดจิ๋วโคงมีทุกอย่าง เชิญมาเลยมา
อกได้เลย ไปเลย สตาร์เชฟ

ไม่อยากจับ ไม่น่ากลัวหรอกอย่าไปกลัว หมดนี่ไง
ได้แล้วอะ จับดี ไม่ไหว

กลัวจังเลย กลัวจังเลย เอ้ย กลัวจังเลยโอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เอาละ
พอแล้วค่ะแค่นี้แหละ โอเค โอเค โอเค

โอ้โห นานะอย่าให้เปื้อนนะ เดี๋ยวเหม็นข่าวนะจ๊ะ โอ้
โอ้โหก็ค่อยหยิบไปไปนะจ้ะโอ้คุณค่า

โอเค ถามหน่อยหวังหลินจะซื้ออะไรจ๊ะ
วันนี้ฉันอยากทำไก่ดำแบบเงียบๆนะ

ฮะ ผม ว่าไม่เหมาะกับคุณหรอกมันเหมาะกับผมอะคุณจะเลือกไก่ทำไมอะทำไมจะเลือกไม่ได้

แต่ผมทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้วอะให้ไก่กับผมเถอะนะขอร้อง please.
ไม่ได้ตรงนั้นมีห่านคุณก็เลือก ห่านสิ โอ้โห
ผมอยากเลือกไก่ครับสรุปแล้วไก่ก็ถูกหวังหลินเลือกไป
จับไปพี่ไปเชงอยากทำอะไรครับ จะซื้ออะไร
ก็ได้ งั้นผมเลือกห่านก็ได้

ผมก็อยากเลือก ห่านใช่ คุณอยากได้ห่าน
โอ้โหการแข่งขันดูเดือดซะจริงอะ ห่านสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ชี้บนก็ได้แค่มองลงข้างล่างก็จบแล้วอย่าสนผม
แต่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวทำอะไรไม่ได้ก็คงต้องยอม

ดังนั้นเป้าหมายต่อไปของผมก็คือ เอาเนื้อแกะมาให้ได้เลย
เอาละงั้นพี่ไปชิงจะเลือกอะไรครับ

เอาเนื้อแกะเหมือนกันอุ้ยง่ายมากเลย มีสองคนต้องการงั้นก็เป่ายิงฉุบเลือกเอา
เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ ชายหญิงมองบน อ่าไป อะ อีกแล้ว
ยินดีกับห้าจินเสียง ด้วย แพ้แล้ว โอ้ยโถ เอ้ย
ดวงเรื่องงานไม่เข้าข้างผม แต่ดูซิว่าดวงเรื่องความรักจะเข้าข้างผมไหม

ได้เลยของพี่หมดเลยเอาไปหมดเลยอะผมเอาที่มัน
เปิดฝาแล้วดี กว่า เอาไปเลยอะ
ทุกคนเลือกวัตถุดิบเสร็จแล้วนะ
ก็รีบเข้าแข่งขันด้วยความกล้าหาญกันได้เลยบ๊ายบา

ขาดอาหารก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้
ทำให้ดีนะครับ จับเวลา หนึ่งชั่วโมง เริ่มได้ อ๋อ